ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวการเมืองหน่อยนะครับ
วันนี้ครบรอบ สิบหก ปีการก่อตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็มีการทำบุญเลี้ยงพระกันที่ที่ทำการของพักเพื่อไทยนะฮะ
สมาชิกพักแกนนำพักนะครับก็มากันอย่างพร้อมเพลียงนะครับ
บางข่าวก็บอกอาจจะเป็นคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัตรก็ได้ ค่ะ
ซึ่งก็เดินทางกลับมารับโทษที่เมืองไทยตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
แล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนี่นะครับ

คุณอุ้งอิงบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องเข้าผ่าตัดนะฮะ

ส่วนเรื่องการขอพักโทษเนี่ยนะฮะ
ยอมรับว่ากำลังศึกษาข้อกฎหมายตรงนี้อยู่นะฮะ ค่ะ

อาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ถ้าเรื่องดีเทลทั้งหลาย

เพราะว่าอิงทราบว่าอิงจะต้องเจอ สื่อมวลชนบ่อยนะคะ
แล้วก็รายละเอียด ต่างเนี่ย
ก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะ
ความดันนี่ก็จะเป็นแล้วแต่วันนะคะ
บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดีค่ะ
อันนี้ไม่ทราบจริงค่ะว่าจะต้องอยู่นานขนาดไหน

ตอนนี้นะคะเราแน่นอนเราศึกษาเรื่องกฎหมาย
ว่าว่าทำอะไรได้บ้าง ในการ อ่า
ก็นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะพลโทโสพลรัตน์สิงหาจารุ
ก็ยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดจริง

บอกว่าเป็นจากหลายอาการแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะส่วนวันนี้ค่ะนายกเศรษฐาทวีสิน

ซึ่งช่วงเย็นคือประมาณสี่โมงสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย

แล้วก็ต้องกล่าวถ้อยแถลงสามนาทีที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติด้วย
เห็นว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางบนเครื่องบินนี่
จะมีการนำเสนอแนวคิดการออกบอล สองพัน ล้านเหรียญ

สนับสนุนให้เกิดการลงทุนธุรกิจสีเขียวในประเทศ

นายกบอกมารอบนี้จะเข้าพบผู้ประกอบธุรกิจ
ที่ปรึกษาการลงทุนขนาดใหญ่ของอเมริกา
เพื่อชักชวนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย และจะเข้าร่วมประชุม Business Forum ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ โดยจะมีบริษัท
การทูตเข้าร่วมด้วย อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่ารายนามที่เอ่ยมานี่คือบริษัทชั้นนำในด้านการลงทุน